พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

เมื่อวานนี้คุณแอดคาราบาลหรือว่านายยืนยงโอภากุล
ชื่อเพลงว่าขอไหว้ได้รับไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
ว่าประชาชนในพื้นที่ชาวศรีชนนครศรีธรรมราช
คุณแอดคาราบาลเปิดใจที่มาที่ไปของเพลงนี้บอกว่า
จริงแล้วย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน

จ้างให้มาแสดงคอนเสิร์ตแก้บนไอ้ไข่ที่วัดเจดีแห่งนี้แหละ
ก็เลยทำให้รู้ประวัติความเป็นมาของไอ้ไข่
แล้วรับรู้ได้ถึงแรงศรัทธาของชาวบ้านในท้องที่

ประกอบกับว่าเพลงนี้
ขอไหว้ได้รับไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
ทางวัดก็อยากให้ช่วยแต่งเพลงเกี่ยวกับไอ้ไข่ด้วย
ก็เลยเอาล่ะตัวเองก็อยากทำวัดก็อยากได้

เขาจ้างผมไปเล่นแก้บนก็เลยได้มีโอกาส
ไปรู้เรื่องราวทั้งหมดของ วัดไอ้ไข่
แรกหนูอยากให้ผมแต่งเพลงเนี่ยไอ้ไข่ นะครับผมก็เลย รับปากแล้วก็แต่งแต่งแล้ววันนี้ เพลงก็เสร็จแล้วก็เลยมาถ่าย เอ็ม วี นะครับ ที่วัดเพื่อที่จะ เป็นแรงหนุนช่วยอีกแรงหนึ่งอ๋อ ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ทางวัดขอช่วยพี่แอดคาราบาล
ก็คือกรณีที่มีการเปิดให้จองวัตถุมงคลเหรียญไอ้ไข่

ถึงขั้นว่าบางคนเป็นลมนะคะมารอกันตั้งแต่ตีสามตีสี่
สุดท้ายค่ะก็ต้องมีการยุติการจองเหรียญไป
เพราะวุ่นวายเหลือเกินค่ะ
ทีนี้ทางเจ้าอาวาสของวัดเนี่ยพี่แอดบอกว่า
ก็เลยมีการฝากให้พี่แอดช่วยฝากบอกประชาชนคนทั่วไปด้วย
บอกว่าทางวัดจัดสร้างวัตถุมงคล
เพราะแรงศรัทธาของชาวบ้านไม่ได้มุ่งหวังในเชิงพาณิชย์
แล้วก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบ
เชื่อว่าหลังจากนี้จะไม่เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายอย่างแน่นอนนะคะ
คือทางวัดเจ้าวาดอยากให้พี่แอดช่วยชี้แจงด้วย
แอดเรียกพี่แอดได้ไหม พี่แอด
พี่แอด ห่างกับเราไม่กี่ปี
ทุกคนเชื่อนะทุกคนเชื่อพูดอะไร ใช่ครับ